คุณผู้ชมค่ะสำหรับพิธีกรหนุ่มอย่างเป๊กเปรมมนัสนะคะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ตอนนี้หลงเสน่ห์ของแฟนสาวอย่างสาวนิวนพัดศรเท่านั้นนะคะ
กลายเป็นว่าหลงมนต์เสน่ห์บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ของสาวนิวด้วยซะแล้วค่ะ
เป็นคู่รักคนบันเทิงนะคะที่หันมาลุยธุรกิจแล้วก็กิจกรรม
ขออภัยลุยกิจกรรมไม่ใช่ลุยธุรกิจ
ลุยกิจกรรมเพื่อสังคมอีกคู่นึงค่ะสำหรับคุณเป๊กเปรมณัชแล้วก็คุณนิวนภัสสรนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยควงกันไปช่วยชาวนาค่ะร่วมกิจกรรมเกี่ยวกันไหม
จนทำให้เกิดไอเดียต่อยอดอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะ
เพื่อส่งเสริมธุรกิจในชุมชนระแวกนั้น
โดยว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาเผยว่า
หลังจากได้ไปลงพื้นที่สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ก็รู้สึกประทับใจกับวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
ทุกคนนั้นมีการน้อมนำพระราชดำรัฐ

มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าโครงการนี้น่าจะเป็นส่วนเล็ก

วิถีเพียงพอพอเพียงอย่างยั่งยืนค่ะ

แค่รู้สึกว่าพอเสร็จว่ามันมีที่แล้ว
ก็อาจจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารทั่วไปอะไรอย่างนี้
แต่พอเราไปได้ใช้ชีวิตในชุมชนนั้นแล้ว
มันมีทั้งแบบโรงม้า
มันมีทั้งแบบ ที่ทำปูนขาว
มันมีทั้งแบบพระธาตุมีวัดอยู่ใจกลาง
และชุมชนแต่ละชุมชนเป็นชุมชนที่น่ารักมากเลยครับ
เราก็เลยคิดว่าจะแบบพัฒนาชุมชนครับซึ่ง
ซึ่งตอนนี้ก็คือคุยกับหลายส่วนอยู่อะไรอย่างนี้

แต่ที่ที่สวยกว่าที่ดีกว่ามันคือ

แล้วก็เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน
รู้สึกว่ามีความสุขครับเพราะว่าเหมือนเราดำเนินตามรอยพระราชดำรัสนะครับ

ฉะนั้นก็เลยจะพัฒนาไปให้ยั่งยืนไปในทางนี้
ว่าจะเป็นพอเพียงในรูปแบบไหนที่เราที่เป็นเจ้าของที่แล้วจะ
จะพัฒนาไปกับคนพื้นที่ได้ยังไงบ้าง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะการเตรียมลาบวชเนี่ยของคุณเป๊กนะคะ

เพียงแต่ว่าจะแจ้งให้ทราบเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ
ส่วนเลิกสละโสดกับหวานใจนะคะก็คงจะเป็นช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะ

และที่สำคัญก็อาจจะกลายเป็นคู่รักรักโลกอีกหนึ่งคู่ก็เป็นได้